ไปดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันสุดท้ายกันบ้างค่ะ นี่ก็สั่นสะเทือนเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าทางฝ่ายค้านกำหนดไว้เลยค่ะว่าวันนี้จะจัดเต็ม
อภิปรายนายกรัฐมนตรีคนเดียว สามสิบ ชั่วโมงค่ะ โอ้โห
ก็ต้องบอกว่าแรงสั่นสะเทือนก็สูงเลยแหละเพราะว่าเขาส่งต่อกันอย่างสอดคล้องเลยทีเดียว
คุณผู้ชมไปดูด้วยกันค่ะบรรยากาศเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมา
ฝ่ายค้านโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ เปิดเริ่มต้นด้วยเรื่องจากประเด็นโรค
ตรงนี้เป็นจุดตั้งต้นที่ทำให้ราคาเนื้อหมูผันผวนจนถึงปัจจุบันค่ะ
แต่หลังจากนายรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อของก้าวไกลสลับขึ้นอภิปราย
เปิดประเด็นเรื่องตั๋วช้างภาคสองพูดถึงกรณีการแต่งตั้งนายตำรวจระดับพลตำรวจตรี
แล้วโยงไปถึงกรณีทุจริตงบประมาณกองบินตำรวจกว่า เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ซึ่งการแต่งตั้งตรงนี้นายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบนะคะ
หลัง จากการ อภิปราย ดุ เดือด นายรังสิ มันต์โรม ก็ฝากกลอน ถึงนายก รัฐมนตรีก่อนจบด้วยค่ะ ห้าสิบล้านบาทซึ่ง สองใน สาม ของทั้งหมดนี้กองบินตำรวจไม่สามารถเบิกจากคลังมาจ่ายได้
ใช้จริงไปแล้วจงพิจารณาตัวเองใส่หัวของท่านออกไปเสีย
ท่านประธานครับ เงามืดและทองปลอมจะถูกหลอมด้วยเปลวไฟ
กาฝากบนไม้ใหญ่จะล้มไม้ที่เกาะลง บางสิ่งคล้ายศักดิ์สิทธิ์แต่ชีวิตใช่ยืนยง
อำนาจจักเสื่อมลง เพราะปรสิตที่ติดกาย ประยุทธ์จงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ

โอ้ทิ้ง ท้ายไว้ ด้วยภาพและเสียงแบบอื้อหือนะคะ แล้ว จงพิจารณาตัวเองใส่หัวของ

ใช่พักเก้าไกลเนี่ยนะคะเขายังส่งผู้อภิปรายคือ นางสาว เบญจา แสงจันทร์ และนัก ต่อสู้ทาง การเมืองทุกค
ซึ่ง คุณเบนจาก็อภิปรายถึงการใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรี
ที่ถูกมองว่าแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ใช้อำนาจดำเนินคดีกับกลุ่มเยาวชนที่เห็นต่าง
เนี่ยค่ะมีป้ายเป็นรูปหน้าของแต่ละคนด้วยนะคะ
แล้วเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักกิจกรรมการเมืองเหล่านี้ค่ะ โอ้มีมีถือป้ายแบบนี้ด้วยค่ะ
หลังจากนั้นนางสุภาพรคงวุฒิปัญญาสสเพื่อไทยสลับขึ้นอภิปราย
ในประเด็นการดำเนินคดีอย่างไม่เป็นธรรมกับลูกหนี้กยศ
โดยบอกว่าปัจจุบันนักศึกษาจบมาแต่ไม่มีงานทำ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลมาจากการบริหารงานของรัฐบาล
เนี่ยค่ะหลังจากฝ่ายค้านสลับจัดหนักกันแบบแท็กทีม
ในแต่ละประเด็นสอดคล้องกันไปแบบนี้
สุดท้ายนายก รัฐมนตรี ลุก ขึ้นชี้แจง ตอบ กลับเช่นเดียวกันค่ะ ถามอีกถามอีกถามแล้วถามอีกกมธ. เรียกเรียกข้าราชการเพราะการที่เอาอะไรมาอ้างเอาคนนั้นมาพูดเอาหนังสือพิมพ์มามาอ่าน ผมรับไม่ได้ นะเพราะนั้นเป็นข้อมูลที่ที่จะต้องตรวจสอบนะครับหลายครั้ง
ที่ผมเตือนไปแล้ว ว่าอย่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผมแค่นั้นเองนะครับ ตัวผมครอบครัวผม นะเพราะฉะนั้นผมไม่อยากกล่าวย้อน
จากคนที่เอาไปใช้ประโยชน์สิครับ ที่เป็นหนี้อยู่เนี่ยที่ผมใช้หนี้ให้อยู่เนี่ย
อีกสองคนท่านนี้เลยค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท เดี๋ยวต้องติดตามดูนะคะและอีกท่านหนึ่ง กี่โมงนะเดี๋ยวจะกลับไปดู

แต่ละคนนี้เอาไว้เบอร์ท้ายเลยนะ

แล้วก็มีการจับตาว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
คนนี้เนี่ยประกาศชัดเจนว่าเป็นฝ่ายค้านอิสระ
จะลุกมาอภิปรายนายกรัฐมนตรีหรือไม่

แต่ว่าล่าสุดมีรายงานแจ้งมาบอกว่าร้อยเอกธรรมนัฐ
ไปตรวจร่างกายหลังฉีดวัคซีนโควิดค่ะ
นี่ค่ะ ครับ อะเดี๋ยวเราดูกันต่อ
แล้วคุณผู้ชมดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตลอดทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็ขอเชิญร่วมกันลงมติด้วยนะคะ
เราจะลงมติคู่ขนานกันไปเลยค่ะ

ทำได้ นี่ค่ะ เราจะลงมติคู่ขนานกันไปเลย นะคะเป็นมติเสียงประชาชน เอาเหรอ อ้าว ครับ
คุณผู้ชมดูการอภิปรายการโต้ตอบการตอบคำชี้แจงแล้วเนี่ย
ไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจนายกและ รัฐมนตรีทั้ง สิบเอ็ด คน อืม
นี่เป็นความร่วมมือระหว่างกลุ่มนักวิชาการ สี่ สถาบัน และสถานีโทรทัศน์ สี่ ช่อง
อยากให้คุณผู้ชมมีส่วนร่วมทางการเมืองถึงแม้ว่าจะไม่มีผลทางกฎหมาย
แต่ดิฉันเชื่อว่า ผลโหวตตรงนี้นะคะมันจะสะท้อนบางสิ่งบางอย่าง
เป็นเสียงของประชาชนที่ทุกฝ่ายจะได้รับฟังค่ะ
เราจะเปิดโหวตตั้งแต่หกโมงเย็นวันนี้จนถึงสิบเอ็ดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะคะ
คือ ยี่สิบสาม กรกฎาคม โทรศัพท์หนึ่งเครื่องเนี่ยจะลงมติได้หนึ่งครั้ง
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสแกนเลยแล้วเขาก็จะบอกวิธีอยู่ในนั้นนะคะ